คุณผู้ชมพูดถึงน้ำเชี่ยวน้ำไหลแรง
น้ำที่แม่น้ำนครนายกก็ไหลเชี่ยวเหมือนกัน
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงตกลงไปในแม่น้ำ
ทีนี้ก็เลยมีพลเมืองดีสองคนนะคะไปช่วยเหลือ
ไปดูจังหวะไปดูนาทีชีวิตนี้กันนะคะ

คือเป็นเหตุการณ์ที่สองพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
คือนายเลิศศักดิ์เนยโอชากับนายปฐมพรภูมิลา
เข้าช่วยผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี

เพราะว่าผู้ชายวัยสามสิบปีคนนี้เขาพลัดตก
บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก
แล้วก่อนหน้านี้อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูก็ได้รับแจ้ง
บอกว่าเนี่ยกู้ภัยมีพลเมืองดีนะไปช่วยผู้ชายตกน้ำ
ทีนี้กู้ภัยก็รีบมาถึงที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ชาวบ้านมุงดูอยู่กันเต็มเลยนะคะ
คือให้กำลังใจพลเมืองดีทั้งสองคน
พอนำตัวผู้ชายคนที่ตกน้ำขึ้นมาได้เนี่ย
ก็สังเกตว่าเขามีอาการชักเกร็งมากขึ้น
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องรีบเช็ดเนื้อเช็ดตัวแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขึ้นใส่เปรย์นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก
ทีนี้คนที่เป็นพลเมืองดี
นายเลิศศักดิ์กับนายปฐมพร
เสื้อขาวนี่ทางฝั่งซ้ายนี่คือชื่อคุณเลิศศักดิ
ส่วนฝั่งขวาคือนายปฐมพรก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าแฟนกำลังไปตักน้ำที่ท่าน้ำสวนหลวงรเก้า
เทศบาลเมืองนครนายกแล้วแฟนวิ่งมาบอกผม

ทีนี้คุณปฐมพรแล้วก็คุณเลิศศักดิ์

ตอนแรกพอไปเห็นนะคุณผู้ชมโยนห่วงยางไปให้ก่อน

คือเขาไหลไปตามกระแสน้ำแล้วค่ะ

แต่จริงคือน้ำมันเชี่ยวมากนะคะ
คือไหลไปห่างออกไปยังบริเวณใต้สะพาน

แล้วทีนี้พอสองพลเมืองดีเห็นสถานการณ์แล้ว
ไม่น่าจะไหวแน่เลยก็เลยรีบลงไปช่วย
คว้าตัวขึ้นมาบนฝั่งได้ค่ะ
หลังจากนั้นพอช่วยขึ้นมาได้แล้ว
สังเกตว่าคนที่ตกน้ำเขามีอาการชักเกร็งตาค้าง
พยายามถามอะไรเรียกให้ได้สติแต่ว่าเขาก็ตอบไม่รู้เรื่อง
คราวนี้กู้ภัยก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยก็รู้ว่าผู้ชายวัยสามสิบปีนี้

แต่ชาวบ้านเขาจะบอกว่าเห็นเห็นเดินไปมาบริเวณตลาด
เทศบาลเมืองนครนายกตอนค่ำเนี่ยจะไปเจอแถวพวกร้านสะดวกซื้อ
แล้วชายคนนี้เขามีอาการทางจิตแต่ก็ไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร

แล้วก็พอเอาตัวขึ้นมาได้แล้วก็ต้องไปรักษาต่อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการชักเกร็งมันเกิดจากโรคอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ